คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
มีครูเกษียณอายุวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ยทุกวันนี้นะคะ
เขาจะนำอาหารเนี่ยไปให้หมาจรจัด วันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ครับ
กำลังเตรียมจะนำอาหารไปให้แต่ว่าด้านหากุญแจเปิดประตูรั้วไม่เจอ
ตัดสินใจปีนค่ะปีนประตูรั้วออกไป
จังหวะที่กำลังปีนเนี่ยนะคะเกิดร่วงร่วงลงมา
แล้วโดนเหล็กประตูรั้วเสียบไปที่ขา
ทะลุเลยนะคะแล้วร่างก็ห้อยอยู่ตรงนั้นน่ะ

หน่วยกู้ภัยในอำเภอประจันตคามที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
กำลังนำนะคะเครื่องตัดถ่างมาตัดช่องเหล็กที่เสียบขา
มลพิษอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เป็นอดีตครูโรงเรียนประจันตราษฎรบำรุงนะคะ
ที่ห้อยเนี่ยติดอยู่แบบนี้ค่ะติดอยู่ที่รั้ว
คือพยายามนำลงมาพร้อมกับแผงเหล็กสุดท้ายก็นำลงมาได้สำเร็จ
แล้วมาปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะคะจากนั้นก็ให้กู้ภัยเนี่ย
นำเครื่องตัดเหล็กมาตัดเหล็กส่วนบนออกอีกครั้งเพื่อให้สะดวกในการนำตัวเนี่ย
ผ่าตัดเอาเหล็กออกที่โรงพยาบาลต่อไป การช่วยเหลือคุณผู้ชมดูสิ
ต้องทำกันอย่างช้าช้าค่ะเพราะว่าเหล็กรั้วที่เสียบขาเนี่ย
คือแทงทะลุเข้าไปใกล้กระดูกหัวเข่ามากอะ กู้ภัยเนี่ยนะคะ
ต้องทำงานกันอย่างระมัดระวังใช้เครื่องตัดเหล็กตัดเหล็กออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น
คือไม่ให้กระทบกระเทือนกับบาดแผลนะคะใช้เวลาเนี่ยประมาณสามสิบนาที
ก็นำตัวลงมาได้ สอบถามนะคะสอบถามครูปราณิตว่าเกิดอะไรขึ้น
ครูเนี่ยเล่าบอกว่าก็อยู่บ้านเกิดเหตุที่เนี่ยเพียงคนเดียวทุกวันค่ะ
จะต้องออกไปให้อาหารหมาจรจัดในระแวกบ้าน ปรากฏว่าหากุญแจเปิดประตูรั้วไม่เจอ
เห็นว่าสายแล้วกลัวหมาจะหิวนะคะเลยตัดสินใจถือถุงอาหารหมาเนี่ย
รั้วหน้าบ้านไปเลยค่ะแต่เกิดพลาดนะคะร่วงลงมาแล้วก็ถูกเหล็กเสียบขาอย่างที่เห็น
ร่างก็ห้อยติดอยู่กับรั้วคือนานนับชั่วโมงอะค่ะติดอยู่แบบนั้น
ไม่มีใครเห็นนะคะจนถึงบ่ายน่ะ มีเด็กอายุประมาณหกขวบเดินผ่านมานะคะ
แล้วก็เห็นขาคนเนี่ยโผล่ออกมาจากรั้วนะคะโดยมองไม่เห็นตัว
เด็กหกขวบก็เลยวิ่งไปบอกผู้ปกครองค่ะก็เลยทราบกันว่าครูปราณีตเนี่ยถูกเหล็กแทงขาติดอยู่กับรั้ว
สุดท้ายก็ต้องโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ครับ